นอกจากนี้ยังมีนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะที่แสดงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยการแต่งแล้วก็ร้องเพลงค่ะ
ชนาธิปสรงกระสินธ์หรือเมสซี่เจ นักฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมเพื่อนสองคน แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยการโพสต์คลิปร้องเพลง สามัคคีเพื่อแผ่นดิน เพลงนี้ชนาธิปมีส่วนร่วมในการแต่งกับเพื่อน ซึ่งความยาวของคลิปนี้อยู่ที่ประมาณเกือบสองนาทีค่ะ
จากเด็กน้อย ไร้เดียงสา โตขึ้นมา อย่างภูมิใจ
มีพ่อหลวง เป็นดวงใจ คอยห่วงใย พวกเราเสมอมา
จนวันนี้ ได้รู้ว่า เราเกิดมา พื้นแผ่นดินไทย
จะขอทดแทนบุญคุณของพ่อที่สร้างไว้
จะขอรวมใจทุกใจของเรา
จะขอสัญญาทำดีเพื่อแผ่นดินนี้
จงสามัคคีกันเถิดประเทศไทย
ขอเป็นรองพระบาททุกชาติ